คุณผู้ชมครับสหรัฐเพิ่งผ่านพ้นความรุนแรงของเฮอริเคนฟอเรนซ์
ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องรับมือกับเฮอริเคนลูกใหม่นะครับ
ที่ชื่อว่าเฮอริเคนไมเคิลที่กำลังจะขึ้นฝั่งที่รัฐฟลอริดาเจาะประเด็นเรื่องนี้จาก
งานครับ Dangerous major hurricane in the Gulf of Mexico is continuing to strengthen. It's currently about two hundred นี่เป็นภาพจากดาวเทียมแสดงให้เห็นถึงขนาดของเฮอริเคนไมเคิล
พายุหมุนเข็บร้อนความรุนแรงไม่มาก

พายุลูกนี้ทวีความรุนแรงจนน่ากลัวเป็นเฮอริเคนระดับ สาม

มีความรุนแรงเทียบเท่าเฮอริเคนระดับ สี่
ด้วยความเร็วลมทะลุ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้ว
ก่อนหน้านี้อิทธิพลของเฮอริเคนไมเคิล
ทำลายล้างหลายพื้นที่ในหลายประเทศ
จนทำให้มีรายงานผู้เสียชีวิต หก ศพที่ฮอนดูรัส
ศพที่นิการากัว และ สาม ศพที่เอลซาวาดอร์
และตอนนี้เส้นทางของเฮอริเคนไมเคิล
กำลังจ่อขึ้นฝั่งสหรัฐในรัฐฟลอริดา
โดยเฉพาะในจุดที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ด้ามกระทะของรัฐ
โดยความเป็นไปได้ว่าพายุลูกนี้
เป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ถล่มพื้นที่ดังกล่าว
คลื่นทะเลที่พัดขึ้นฝั่งในรัฐฟอริดาสูงขึ้น

เป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าในอีกไม่กี่อึดใจ
สภาพอากาศเลวร้ายจะเข้าปกคลุมที่นี่
โดยมีประชาชนกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คนอบพยพออกไปแล้วเพื่อความปลอดภัย
โดยมีรัฐฟลอริดา อลาบามา และจอร์เจีย ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินรับมือ
ริก สกอต ผู้ว่าการรัฐฟลอริดาย้ำถึงความโหดร้ายของเฮอริเคนที่อันตรายถึงชีวิต Again, Hurricane Michael is forecast to be the most destructive storm to hit the Florida Panhandle in decades. The storm will be life-threatening.
ประชาชนจำนวนมากเตรียมตัวเติมน้ำมันรถยนต์ให้เต็มถัง
ต่อเติมบ้านเรือนให้แข็งแรงเพื่อรับมือกับพายุลูกนี้
โดยมีชาวบ้านจำนวนหนึ่งยืนยันจะไม่ย้ายออกไปไหน
แม้จะมีรายงานว่าอาจมีคลื่นพายุซัดฝั่งสูงถึง สองถึงสี่ เมตรก็ตาม Well, we've been on that same road for over a hundred years.
นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมรับมือ
โดยสำนักจัดการภาวะฉุกเฉินกลางหรือฟีมา
และรัฐบาลท้องถิ่นประจำการในพื้นที่แล้ว
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน